นี่ก็อุบัติเหตุคุณผู้ชมเป็นกระบะที่มาเร็วแล้วปรากฏว่าเสียหลักครับ
พุ่งข้ามเลนไปชนไอ้รถบรรทุกแท้งน้ำมันปลาม
ชนแรงถึงขนาดว่ารถบรรทุกแท้งน้ำมันปาล์มคือรถใหญ่แล้วนะ

โอ้โห รถใหญ่มันหนักนะ
จริงภาพนี้ดิฉันเข้าใจว่ารถกระบะน่าจะลงข้างทาง
แต่เมื่อกี้เห็นภาพนี่คือรถรถรถใหญ่ ลงไปอยู่ข้างทางเลยอะ
คือถ้าดูเฉพาะขนาดอย่างเดียวรถบรรทุกมันใหญ่กว่าอยู่แล้ว
แล้วไหนจะของที่ขนมาอีกแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มีความสูญเสียนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คนขับรถกระบะครับเสียชีวิตครับต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขาด้วย

ส่วนคนขับรถบรรทุกแท้งน้ำมันปาล์มเนี่ยเอาคลิปนี้แหละมาโพสต์ไว้
เขียนข้อความว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด
และคนขับรถบรรทุกแท้งน้ำมันปาล์มเองก็แสดงความเสียใจกับพี่คนขับกระบะที่เสียชีวิตด้วย
คนขับรถบรรทุกแท้งน้ำมันปาล์มเขาขอบคุณเพื่อนพี่น้องสายบรรทุกที่มีการไปแวะเวียนถามไทย

เหตุเกิดบนถนนในตำบลเขาต่ออำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะ สังเกตเห็นอะไรไหม สองเลนที่สวนกันอะ เลนที่ฝั่งกระบะขับมามันสีต่าง
เขาก็เลยสงสัยกันว่าฝั่งที่กระบะขับมามันมีอะไรตกหรือว่าไหลบนพื้นหรือเปล่า

คือมันจะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทำให้กระบะควบคุมรถไม่ได้หรือเปล่าถูกไหม
ใช่ฮะแล้วไม่รู้ว่ากระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็วขนาดไหน
แต่ก็ เร็วพอที่จะทำให้พอเสียหลักทีนี่ ข้ามมาฝั่งนี้เลย ฟาดแรง

แล้วก็มาชนกับรถบรรทุกแท้งเนี่ย
ชาวเน็ตบอกเส้นนี้ เป็นเส้นที่วิ่งไปเข้าโรงงานน้ำมันปาล์มครับ
ก็อาจจะไม่แปลกถ้าเกิดจะมีรถขนที่เป็นแท้งน้ำมันปาล์มเนี่ย
แล้วทำน้ำมันรั่วหรือทำน้ำมันหก บนถนน
ก็เลยทำให้รถคันอื่นสามารถมาลื่นประสบอุบัติเหตุแบบนี้ได้ครับโอ้โห